ที่บอกว่าเป็นอดีตพี่เขยเพราะว่าเลิกรากับฝ่ายหญิงไปแล้ว
ยังไม่ถึงปีเลยแต่ไม่ยอมย้ายออกจากบ้าน

ล่าสุดถึงขั้นยิงกันตายเลยค่ะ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

อาการสาหัสยังไม่ถึงตายนะคะแต่สุดท้ายแล้วคือกระสุนมันเข้าชายโครงขวาก็จริงแต่มันตัดขั้วหัวใจอะค่ะ สุดท้ายเขาเสียชีวิตนะคะ ทำไมถึงยิงพี่เขยอะครับ อยากพูดอะไรหน่อยไหมทำไม

ได้คุยกับคนที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเห็นคนตายกับคนก่อเหตุทะเลาะกันลั่นห้องแถวเลย
แล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นนัดหนึ่ง
แล้วก็เห็นผู้ตายเนี่ยวิ่งมาแล้วก็ล้มฟุบที่ทางเข้า

เพราะว่าไม่รู้ปืนมาจากไหนแล้วกลัวจะก่อเหตุกันยิงซ้ำอะไรหรือเปล่า
แต่คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องภายในครอบครัวเพราะเห็นว่าคู่นี้เนี่ยทะเลาะกันบ่อย
ทะเลาะกัน
เราก็ไม่รู้ว่าเขาทะเลาะกันเรื่องอะไรเราไม่สนหรอก
เพราะว่าคนละครอบครัวถูกไหมเราก็เข้าบ้านเรา
เออเราก็ไม่ได้ยุ่งแต่เรามาอยู่นี่เราเห็นเขาทะเลาะกันตลอด

วันนี้นั่งกินข้าวอยู่ลูกเห็นได้ยินเสียงปืนดัง
ดังปั้งแล้วเลยดึงลูกไว้
เขาเซเต้นมาล้มหน้าห้องนั่นน่ะ

คือแหมพอมันเป็นห้องแถวปลูกติดกันสามสิบห้องอะ
ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันเขาก็ได้ยินกันหมดนะคะ
แม่ของคนก่อเหตุนี่เล่าทั้งน้ำตาเลยนะคะ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยอดีตลูกเขยอยู่ก็เข้ามาหาเรื่อง
แล้วก็มาด่าเธอ ด่าด้วยถ้อยคำหยาบคล้ายแล้วก็ทำท่าเหมือนจะเดินเข้ามาตีอะค่ะ
แล้วก็หันไปหาเรื่องลูกชายก็คือมือยิงอะเนาะ
ไปหาเรื่องลูกชายต่อก็เลยทำให้ทะเลาะกัน
ลูกชายก็บอก มาด่า แม่ผมอะด่าหยาบๆคล้ายๆแล้วทำท่าเหมือนจะ ทำร้าย ด้วย ก็เลย ยิงซะ เลยค่ะ เขาก็เป็นอย่างเงี้ย เป็นคน อันธพาลชอบ ทะเลาะกับ เมียแล้วก็ สะพานหมด บ้าน ยายบอกได้ไหมสาเหตุที่ลูก จะเข้ามาตีแล้วทีนี้เขาก็ชะงักไปเพราะยายด่า ด่ามันพอด่าเขาก็ถอยออกไป พอ อืม ตอน นี้ที่คุณยายกลัวกลัวอะไร กลัวจะมาทำร้ายก็เขาบอกว่า กูไม่ปล่อย
พวกมึงหรอกเดี๋ยวกูจะมาเล่นงานพวกมึงพูดอย่างเงี้ย ยายก็เลยบอกก็เอาสิ ที่ผ่านมาลูกเขยมีพฤติกรรมอะไรนะ
เขาก็เป็นอย่างนี้เป็นคนอันตภัณฑ์
มันก็อดไม่ได้ ครับ มันก็เอา
เมืองต้นตำรวจสอบปากคำพยานที่เห็นเหตุการณ์อย่างละเอียดนะคะ

แล้วก็ดำเนินคดีเกี่ยวกับพรบออาวุธปืนค่ะ